เชื่อเรื่องฝันบอกเหตุกันไหมคะ

โบราณเขาว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดีใช่ไหม

หกโมงหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งสองทุ่ม

จนข้ามวันสามีก็ไม่รับจนเธอรู้สึกว่า

เอาให้เหตุผลได้ไหม ไม่มี

หนีอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอกใครโทร

ทำอีก อีรอบเดียวกันเลยพี่อุ๋ย
เมียเป็นห่วงกลัวผัวจะเป็นอะไรไปเพราะโทรติดต่อไม่ได้
ขับรถออกตามหาเหมือนกันเลย

เลี้ยวเข้ารีสอร์ททางผ่านไปทำงาน
เจอรถสามีจอดอยู่เลยไปเคาะประตูปรากฏ
เห็นผู้หญิงที่ยืนพิงไขว้ขาอยู่ตรงนั้นไหม
ยืนกอดอกนั่นน่ะเป็นคนเปิดประตูห้องออกมา
ช็อกเลยแล้วก็ตามคลิปนี้ค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับเจ้าของคลิปนะคะ

แต่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
โทรหาสามีตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสองทุ่มไม่รับเลย

ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหาตั้งแต่สองทุ่มถึงเที่ยงคืนไม่เจอค่ะ

รถสามีจอดอยู่จริงด้วย

เพราะจับได้เป็นครั้งที่สองแล้ว
ลองฟังดูนะคะ จับได้ครั้งนี้ก็
คิดจะฟ้องฝ่ายใดเลยนะคะ แต่ว่าก็คือเหมือนผู้หญิงเขาแบบ เขาไม่มีความสำนึกอะพี่ ใช่ค่ะหนูก็เลยแบบว่า ในเมื่อหนูถือทะเบียนสมรส
หนูอยากเป็นเคสตัวอย่างหนูก็จะเอาให้ถึงที่สุด
ตั้งแต่เกิดเรื่องก็คือหนูเข้าไปเก็บของที่บ้าน
ก็ไม่มีใครโทรมาคุยกับหนูนะคะพี่ว่า
เออจะเอาแบบนี้นะจนจนมันออกข่าว
เขาก็ทางฝั่งผู้ชายกับฝั่งผู้หญิงก็พยายามติดต่อหนูมา
หนูก็เลยเลือกที่จะบล็อกเบอร์ทุกคนเพราะว่าก่อนที่มันจะเกิดเรื่องแบบนี้
ก็ไม่มีใครที่จะทักมาขอโทษหนูอย่างนี้
คือเธอบอกว่าก่อนหน้านี้มีคนที่ทำงานโรงงานเดียวกับสามี
เคยมาบอกแล้วว่าเนี่ยเออระวังผู้หญิงจะมาแย่งนะ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เพิ่งมาทำงานที่โรงงานได้สามสัปดาห์
แล้วก็เคยเตือนแล้วเคยเตือนฝ่ายชายแล้ว
ว่าเออเขามีเมียแล้วแต่ฝ่ายหญิงก็เหมือนไม่สนใจ

แต่ปรากฏว่าฝั่งผู้หญิงขู่บอกจะฟ้องพรบคอมกับเธอด้วย
เธอก็เลยอยากจะถามว่าเธอในฐานะเมียหลวง

เธอจะสามารถเรียกร้องอะไรได้บ้างเธอจะขอความเป็นธรรมยังไงได้บ้าง
ไปคุยกับคุณเอข่าวที่แล้วได้เลยนะคะ
คือถ้ามีทะเบียนสมรสเนี่ยก็ฟ้องเรื่องบุคคลที่สามได้
นะคะ ตอบไม่ได้แม่จะไปจากพ่อเลย แม่ไม่มีอะไรจะ